คุณผู้ชมครับเรามาติดตามพาดหัวใหญ่ที่สุด
ก็เป็นพาดหัวว่าพกพระดังติดตัว
สัววิชัยศพแทบไม่เป็นไร

ญาติเพื่อนสนิทเคารพศพนะครับ
ส่วนนักเตะเลสเตอร์จะมาอาลัย
แล้วก็เป็นภาพที่ศพของเจ้าสัววิชัยถึงที่วัดนะครับ
รวมถึงเป็นภาพที่คุณต๊อปลูกชายของเจ้าสัววิชัยเนี่ย
ได้โชว์พระ พระเครื่องสามองค์ที่ไม่ถูกไฟไหม้
ซึ่งเป็นพระที่เจ้าสัววิชัยเหน็บติดตัวไว้ตลอดเวลานะครับ

ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนายวิชัยศรีวัฒนประภา
ที่มีสื่อมวลชนจำนวนมากมารอเก็บภาพ
ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาของเมื่อวานนี้
โดยศพของนายวิชัยที่นำกลับมาจากอังกฤษ
เคลื่อนย้ายจากสนามบินดอนเมือง
คือมาถึงดอนเมืองเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าใช่ไหมครับ
บ่ายโมงครึ่งแล้วก็ขึ้นรถนะครับ
มาถึงวัดเทพศิรินทราวาสในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
แต่สื่อมวลชนก็ทำหน้าที่ที่วัดเทพศิริน
คือต้องอยู่ในพื้นที่จำกัดเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าทางครอบครัวของเจ้าสัววิชัยเองนะครับ
ก็มีการเขาเรียกว่ากันพื้นที่

ในการทำพื้นที่ในบริเวณที่จัดไว้ให้
เพราะว่าติดป้ายไว้เลยว่าห้ามถ่ายภาพนะคะ

ว่าการตกแต่งบรรยากาศภายในวัดเนี่ย
คือในงานจะเน้นดอกไม้สีขาวเป็นหลัก
แล้วก็ในสาราจะเน้นดอกไฮเดรนเยียสีฟ้า
รวมถึงการปูพรมสีน้ำเงิน
ใช่นะครับแล้วก็จัดพื้นที่อีกเจ็ดสารานะครับ
ในการที่จะให้แขกเรือเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ
ก็มีบรรดาบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการกีฬา
อย่างเช่นพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรำยูไนเต็ด
ซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนของเจ้าสัววิชัยนะครับ
ดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
รวมถึงเพื่อนอีกคนหนึ่งของเจ้าสัววิชัย

ก็เดินทางมาร่วมเคารพศพด้วยนะครับ

ถูกตั้งรอพิธีบำเพ็ญกุศลที่สาลากวีนิรมิตรหรือว่าสารากลางน้ำ
ซึ่งในวันนี้ สาม พฤศจิกายนนะครับจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลา เจ็ด คืน
ซึ่งถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ และจะทำการเก็บศพไว้ หนึ่งร้อย วัน
เพื่อรอกำหนดการพระราชทานเพลิงต่อไปนะครับ ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้
บอกว่ามีโอกาสได้คุยกับคุณต๊อปอายวัฒน์แล้วก็คุณต๊อปเนี่ยเล่าให้ฟัง
ร่างของคุณพ่อเนี่ยแทบจะไม่เป็นอะไรเลยมีแค่ใบหน้าที่แดง
แขนซ้ายเนี่ยมีรอยถูกไฟไหม้เล็กน้อย ซึ่งคุณต๊อบกับทางคุณแม่เนี่ยก็ดีใจที่เห็น
ของพ่อเนี่ยแทบไม่เป็นอะไร เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยนั่งทางด้านซ้ายของเฮลิคอปเตอร์ ทุกคนที่อยู่ในเครื่องเนี่ยนะคะ ไหลมาทางมาทับร่างของคุณพ่อ ก็เลยทำให้บังร่างของคุณพ่อไว้ทั้งหมดใช่ครับ
คือตรงนี้ค่ะแสดงให้เห็นว่าทุกคนพยายามปกป้องคุณพ่อเอาไว้นะคะ
ใช่นะครับอันนี้เป็นผู้เข้าร่วมพิธีเคารพศพได้เปิดเผยให้ฟังนะครับ
คุณต๊อปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
และผู้สื่อข่าวของเราก็ได้รับการเปิดเผยจากหนึ่งที่
หนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมพิธีเคารพศพของเจ้าสัววิชัยเหมือนกัน
เกี่ยวกับกระแสข่าวเรื่องของพระสามองค์ที่เจ้าสัววิชัยเนี่ย
นำพกแล้วก็เหน็บติดตัวไว้บูชาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตลอดเวลานะครับ
ชนิดที่เรียกว่าเหน็บติดตัวตลอด
และมีการแชร์กันในโลกโซเชียลว่าพระทั้งสามองค์ก็มีพระสมเด็จวัดระคัง
พระรอดลำพูนและล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมเขมโกเขมโกเกจิอาจารย์ชื่อดัง
เมืองลำปางนะครับ หลังจากเกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก ปรากฏว่าพระทั้งสามองค์ไม่ถูกไฟไหม้เลย จนเป็นที่อัศจรรย์ใจ ซึ่งเรื่องนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่เดินทางไปอังกฤษ

เล่าให้ทีมข่าวฟังเหมือนกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง

คุณต๊อปอายวัฒน์ศรีวัฒนประพาลูกชายเจ้าสัววิชัย
นำมาเก็บไว้แล้วและก็ยังนำมาโชว์ให้ดูอีกด้วย
และนี่แหละครับในโลกโซเชียลเขามีการแชร์ภาพนี้กัน
ที่คุณต๊อปเองเอาพระทั้งสามองค์มาโชว์อยู่
ใช่ มีข้อมูลด้วยนะ บอกว่าพระเครื่ององค์แรกที่นายวิชัย นะครับ
นำโมโมชานั้นมาจากนายมนตรีพงพาณิชย์
ตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ในสมัยรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนฮวันนะคะ ใช่ครับ ซึ่งก็บอกว่า
นายมนตรีนั้นนะคะนำพระสมเด็จวัดระคังพิมพ์ใหญ่
ขุนศรีและเกรดบัวตูมมาให้เลือก
พร้อมกับพระเครื่ององค์อื่นด้วย
ด้วยความที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องประกอบกับเกรงใจ
ก็เลยหยิบองค์ที่คาดว่าแพงน้อยที่สุด
คือเจ้าสัววิชัยก็เลือกองค์นี้
ตอนนั้นนะใช่ณตอนนั้นคือไม่มีความรู้แหละด้านของพระเครื่อง
แต่ก็หยิบองค์ที่คาดว่าแพงน้อยที่สุดไปด้วยความเกรงใจ
แต่เมื่อเริ่มศึกษาและเข้าสู่วงการพระเครื่องอย่างจริงจังนะครับ
สัววิชัยได้ใช้บริการเซียนพระสองคน
ก็คือนายพิสารเตชวิพากษ์หรือว่าต้อยเมืองนล
แล้วก็นายมงคลเมฆมานะหรือว่าโกเนี๊ยวสำโรง
คอยตรวจสอบแล้วก็คัดกรองพระเครื่องให้
ก่อนจะตัดสินใจเช่าเข้ากรุเพื่อบูชาต่อไปนะครับ

ที่เป็นผู้ที่เล่นพระเก็บสะสมพระดังพระใหญ่มาตลอดนะครับ
แล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นนายมนตรีพงพาณิชย
ที่เป็นจุดเริ่มต้นในการเอาพระมาให้เจ้าสัววิชัย
เขาว่ากันว่าทั้งสองคนนี้รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ
ขณะที่เรื่องของการตรวจซากเฮลิคอปเตอร์ออกัสต้าเวสแลนด์
ตอนนี้ทางทีมกู้ภัยของอังกฤษ
ก็ได้เคลื่อนย้ายเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ออกจากจุดเกิดเหตุไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งล่าสุดได้ขนส่งถึงฐานบัญชาการของหน่วยงานสืบสวนอุบัติเหตุทางอากาศ
เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สามารถดาวน์โหลดข้อมูลจากกล่องบันทึกข้อมูลทางการบินแบบดิจิทัล
หรือที่เรียกกันว่ากล่องดำได้สำเร็จแล้วนะคุณ
แต่ต้องรอการพิสูจน์ร่องรอยต่างจากซากเฮลิคอปเตอร์ที่เพิ่งจะได้มา
รวมถึงนำข้อมูลและหลักฐานอื่น
มาประกอบการวิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริง
ที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ตกต่อไปนะครับ

จะร่วมแสดงความอาลัยณสนามในการแข่งขันด้วย

ที่เมื่อลงแข่งเสร็จเรียบร้อยจบเกม
จะเดินทางมาที่ประเทศไทยทันที

เป็นความตั้งใจของนักเตะทุกคนนะคะ
เพราะว่าต้องการไปให้กำลังใจครอบครัว

เพราะว่าเจ้าสัววิชัยก็ปฏิบัติกับผู้เล่นเหมือนกับลูก

ว่าผลการแข่งขันในวันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักเลยค่ะ
เพราะว่าหลังจากนี้ไปทุกแมชการแข่งขัน

แล้วก็ลำลึกถึงผู้ชายที่อุทิศตน

แล้วก็ในสนามวันนี้ที่จะมีการเตะกันนะครับ

จะได้มีการยืนสงบนิ่งไว้อะไร๑นาที
แก่เจ้าสัววิชัยแล้วก็ผู้เสียชีวิตทั้งหมด
ในเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนะครับ